หลังจากที่ได้รับข่าวดีของ
ที่บริเวณอนุสาวรีพญาม

เมื่อคืนนี้ก็เลยมีคนไปสักการะเยอะมากนะครับ

ครับ บรรยากาศบริเวณลานอนุสาวรีย์พ่อขุนเมงรายมหาราชนะครับ
เขตเทศบาลนครเชียงรายในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา
และชาวบ้านบอกว่ามีการทยอยกันมาเยอะนะครับมีการทยอยไปสักการะ
และมีการบวงสวงปฐมกษัตริย์ผู้ทรงสร้างเมืองเชียงราย
โดยทุกคนต่างก็ขอพรให้ทีมฟุตบอลเยาวชนและโค้ดทีมหมูป่าอาคาเดมี่
แม่สายรวม สิบสาม ชีวิตออกมาจากถ้ำหลวงได้ในเร็ววันนี้นะครับ
โดยนายศักดินาศิลาวงศสวัสดิ์แฟนคลับทีมสโมสรฟุตบอลเชียงรายยูไนเต็ด
ซึ่งพาครอบครัวมาไหว้สักการบูชา พระบรมอนุสาวรีย์พ่อขุนเม็งรายมหาราช
บอกว่าได้มาบนบานขอให้พญามังลายคุ้มครองลูกหลานชาวเชียงรายให้รอดพ้นจากพยันตราย
หลายคนก็เอาเครื่องมาแก้บนนะนะ

หลังจากพบตัวน้องปลอดภัยดีทุกคนก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากครับ
ก็ต้องดูข่าวสารอยู่ตลอดเวลาลุ้นอยากให้เขาได้ปลอดภัยออกมาครับ ทั้งทั้งนี้มันมันก็ผ่านไปเป็นวันเป็นวันเป็นวันใจก็เสียไปทุกวันทุกวัน
ครับ แต่ดีใจมากตอนที่ดูข่าว
ผู้ว่าจะแจ้งว่า พบแล้วนี่

ทางด้านนางสาวกันทิราศิลาวงศวัสดิ์ลูกสาวของนายศักดินาก็บอกว่า
ในช่วงที่น้องทีมหมูป่าติดอยู่ภายในถ้ำหลวง
ก็รู้สึกเป็นห่วงเป็นอย่างมากและติดตามข่าวมาโดยตลอดแล้วครับ
พร้อมทั้งได้ตั้งจิตอธิษฐานไหว้ขอพรพระขุนเมืองรายมหาราช
หรือที่ชาวล้านนาเรียกว่าพญาบางราย
ให้ช่วยคุ้มครองทั้งสิบสามชีวิตโดยขอให้แคล้วคลาด
และออกจากถ้ำหลวงได้อย่างปลอดภัยครับ